คุณผู้ชมมาดูเหตุนี้มากันเป็นขยงแบบนี้
ใช่เพราะว่ามากันทั้งท่อนเหล็กนะ

คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ชุมพร
แต่เชื่อไหมตอนนี้ต่อให้อยู่ในพื้นที่ไหน

ที่บอกว่าเป็นแก๊งอันตภัณฑ์มากันเพียบ

เขาไม่กลัวใครเลยเหรอเลยมาทำแบบนี้ค่ะ
โอ้โห มาอย่างกลางแบบนี้เลยคุณ ผู้ชมโอ้โฮ ครับ

นี่ค่ะก็เลยมาร้องทางเพจสายไหมต้องรอดด้วย
นะคะกล้องวงจรปิดจับภาพได้
นี่เขาขี่มอเตอร์ไซค์มากันเป็นสิบคัน

มีทั้งยิงปืนมีทั้งปลาระเบิดใส่บ้าน
แล้วบางคนมาพร้อมกับถือท่อนเหล็กมาป้าบ
ป้าบฟาดลงแบบนี้ ทุบมอเตอร์ไซค์ค่ะมอเตอร์ไซค์ของเขาจอดอยู่หน้าบ้าน ทุบอะไรฮะ
มาถึงก็มาทุบเลยอะตีหนึ่งเมื่อวานค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้ก็เลยเอาคลิปนี้มาร้องกับเพจสายไหมต้องรอด
แล้วก็บอกว่าแก๊งพวกนี้เป็นวัยรุ่นอันทภาณ
เป็นลูกหลานคนใหญ่คนโตในพื้นที่ชาวบ้านก็หวาดกลัวสิคะ
เพราะว่าเห็นเข้ามาแบบนี้แล้วพอเป็นลูกหลานคนใหญ่คนโต

ส่วนตัวส่วนตัวเขาเนี่ยแจ้งความเอาไว้แล้วนะ
ที่สพปักน้ำชุมพรกลัวว่าเรื่องจะเงียบ
เพราะว่าเอาตรงคนที่ไปแจ้งความ
หรือว่าชาวบ้านเขาก็หาเช้ากินค่ำนะคะ
นักข่าวของเราก็เลยตรวจสอบไปที่ผู้กำกับสภ.ปากน้ำชุมพรหน่อยค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกสมพลบุรณเทศ
ซึ่งท่านติดราชการอยู่นะอบรมอยู่นะ
แต่ท่านบอกว่าตอนนี้ให้รองผู้กำกับสืบสวน
ดำเนินการแล้วตั้งแต่วันที่เกิดเหตุเลย
ก็คือเมื่อวานนี้พอเกิดเหตุตีหนึ่งใช่ไหม
พอเช้ามาปั๊บก็ให้ดำเนินการเลย
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียหายอย่างเต็มที่อยู่แล้ว
อันนี้คนมาร้องไม่ต้องกังวลเลย
ตำรวจกำลังเร่งรวบรวมหลักฐานอยู่นะคะ
จะได้นำตัวแก๊งนี้แก๊งอันตภัณฑ์ลูกหลานคนใหญ่คนโตเนี่ย

ไม่ว่าคุณจะใหญ่ขนาดไหนก็อยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันนะคะ